ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้นะคุณผู้ชมจะบอกว่า
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองเพราะน้องผู้หญิงมสี่ค่ะ
คือเหตุการณ์เกิดที่นนท์นะคะแล้วก็หน้าโรงเรียนสตรีนนท์ใช่ไหม

แล้วมีคุณผู้ชมเห็นนะคะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพรถกระบะคันหนึ่งเนี่ยมาจอดอยู่

พอสักพักหนึ่งคนขับรถกระบะคันนี้แหละ

แล้วเดี๋ยวจะเห็นว่าน้องผู้หญิงมสี่ข้ามสะพานลอย

บอกว่าน้องช่วยไปจับพวงมาลัยให้พี่หน่อย
รถพี่เสียแล้วเดี๋ยวพี่จะเป็นคนเข็นอ่านี่ค่ะน้องนักเรียนมาแล้วนะคะ
น้องก็เข้าไปช่วยไหมไปช่วย ก็อยากเป็นพลเมืองดีอะน้องเขาเป็นพลเมืองดีนะคะมา
แล้วสุดท้ายรู้ไหมคะว่าผู้ชายคนนี้มันทำอะไรน้อง ยังไงฮะ
พยายามอนาจารย์โดยการใช้มือล้วงใต้กระโปรง แต่ตอนนั้นเนี่ยน้องเนี่ยไหวตัวทันวิ่งหนีออกมาได้ โอ้โห
แล้วนำเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยไปบอกอาจารย์ อาจารย์พาน้องไปแจ้งความที่โรงพักสภ.เมืองนนทบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่เราถ่ายอีกมุมหนึ่งให้เห็นนะคะทีนี้หลังเกิดเหตุค่ะ
ตำรวจสภเมืองนนทบุรีก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยเทวดาฟ้าดินเห็นหรือเปล่าไม่รู้แต่กล้องวงจรปิดเห็นค่ะ
ตำรวจไปสืบจากกล้องวงจรสาวไปย้อนกลับไปตามเส้นทางที่ผู้ชายคนนี้ขับรถกระบะไป
สุดท้ายนี่เห็นไหมตำรวจเก่งค่ะชื่นชมนะคะ
ไปเจอตัวว่าคนที่ก่อเหตุชื่อว่านายมงคลบัวผันอายุสามสิบสี่ปี
พื้นเพเดิมเป็นชาวจังหวัดเชียงรายมีอาชีพขับรถส่งไก่ชำแหละ
อยู่ที่ตลาดหัวรถไฟสิริราชแล้วบ้านพักของเขาเนี่ย
อยู่ในซอยจรรย์สนิทวงยี่สิบเก้าทับหนึ่งเพราะฉะนั้นตำรวจก็เลยไปขอสารออกหมายจับ
แล้วตำรวจเอาหมายจับแล้วค่ะไปจับกลุ่มตัวแต่นายมงคลเนี่ยไหวตัวทันหลบหนีไปได้นะคะ
เหลือแต่รถกระบะเอาไว้ให้ตำรวจดูต่างหน้าตำรวจก็เลยตรวจยึดรถกระบะคันนี้ ไปเป็นของกลางค่ะ
ทีนี้จากการตรวจสอบประวัติเบื้องต้นของนายมงคลคนนี้ ไม่ธรรมดานะคะ
เพราะว่าก่อเหตุอนาจารย์มาแล้วหลายท้องที่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในท้องที่สนบางกอกน้อย
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก่อเหตุอนาจารในท้องที่
สนตลิ่งชันคือฝั่งทนทั้งหมดเลยนี่เป็นภัยสังคมที่นำมาเตือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ครับทางด้านของโรงเรียนเองก็มีการประกาศให้นักเรียนทุกคนระวังตัวมากขึ้นด้วย
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีการมาก่อเหตุแบบนี้อีกหรือเปล่า
ไว้ใจได้ยากนะคนสมัยนี้เนี่ยอืม